สำหรับน้องบอสที่เพื่อน
เขาแชร์บอกว่าน้องเนี่ยถูกรับน้องโหดค่ะ
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะคะ
ที่ให้น้องไปดำน้ำในท่อที่สกปรกอะค่ะ
น้องจมน้ำตอนนี้อาการน้องวิกฤตนะคะปอดติดเชื้อทั้งสองข้าง
ล่าสุดคณะบดีของมหาวิทยาลัยก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะ
หลังจากที่กลุ่มเพื่อนโรงเรียนสันติราชรุ่น สี่สิบ ของน้องบอส
โพสต์ข้อความบอกว่าน้องบอสถูกรุ่นพี่คณะพาณิชยนาวีนานาชาติ
โดยให้น้องเนี่ยดำน้ำในท่อบำบัดน้ำเสียจนน้องจมน้ำเน่า
ต้องเข้ารักษาในห้องเข้ารักษาตัวในห้องไอซียูโรงพยาบาลชนบุรี
ไร้รุ่นพี่และมหาวิทยาลัยเข้ามาดูแลค่ะ
ล่าสุดนายแพทย์ชุติเดชตาบองคารักษ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนบุรีก็บอกว่า
น้องบอสเข้ามารักษาตัววันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาเวลาสามทุ่ม
อาการของน้องก็คือหมดสติไม่รู้สึกตัว
แพทย์ก็ใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
โดยจากการรักษาพบว่าน้องบอสมีอาการปอดติดเชื้อทั้งสองข้าง
อาการโดยรวมถือว่าวิกฤตและต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ด้านนายอำพรทองเนื้อขาวอดีตกำนันตำบลพนางตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
ซึ่งก็เป็นคุณพ่อนะคะพร้อมกับนางกาญจนาทองเนื้อขาวคุณแม่
เดินทางเข้ามาดูอาการของน้องบอสเปิดเผยบอกว่ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนประเด็นว่าจะแจ้งความหรือเปล่าก็ต้องรอดูท่าทีของมหาวิทยาลัยก่อน
แล้วก็อยากเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยกำหนดนโยบายเรื่องการรับน้องอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ว่าตั้งใจมาอยู่ในรั้วมหาลัยนี่คงคงปลอดภัย นะครับ ผมอยากจะบอกถึงนายกเลยนะครับ ให้กำหนดเป็นนโยบายเรื่องการรับน้อง
ลอดภัยนะครับบ่อบำบัด เท่าที่ผม
ทราบอะนะ ไม่ได้เลย
มันสนุกเลินเล่อก็จนจนสร้างความเสียหายเยอะมากๆ
ฟังคำชี้แจงจากคณะบดีหน่อยค่ะ
พลเรือโทศาสตราจารย์เกียรติคุณนิรุธหงประสิทธิ์
คณะบดีคณะพาณิชยนาวีนานาชาติ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การรับน้องค่ะ
แต่ว่าเป็นกิจกรรมพี่พบน้องเพื่อเฉลยสายรหัส
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่รุ่นพี่จัดขึ้นในบริเวณมหาวิทยาลัย

รุ่นพี่ให้น้องบอสว่ายน้ำข้ามฝั่งไปหารุ่นพี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
แต่เกิดอุบัติเหตุก็คือน้องจมน้ำ
พี่ก็รีบลงไปช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีการเรียกนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบถามข้อเท็จจริงแล้ว
คาดว่าพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ